เวลาไปไหนก็ปรับสภาพด้วยกันได้ทั้งคู่เลย
เฮ้ยเอาเข้าเข้าตาทั้งคู่เลย อันนี้ อันนี้

โอ้ยเป็นท่านช่างใช่เหลือเกิน

วันที่สองวันศุกร์

ไปไหนผู้ชายจะจะชอบเขา
หรือเขาก็จะโปรยเสน่ห์เขาก็มี เสน่ห์ บริหาร

ณตอนนี้ผู้ชายสองคนเนี่ย
มันแทบจะสมพงษ์กันทั้งคู่เลยสิ

ดวงเนื้อคู่ณตอนนี้ถ้าจับกับใครเป็นยังไง

ดวงคู่ที่เหมาะสมกับเขามากที่สุด
ระหว่างดับเบิ้ลกับอาร์มคือ

ดวงคู่ที่เหมาะสมกับเขามากที่สุด
คือ

ดวงคู่ที่เหมาะสมกับเขามากที่สุด
เขาเป็นคู่มิตร

ครั้งสุดท้ายแล้วก่อนที่เขาจะตัดสินใจ

ก็ผมเชื่อว่าทุกคนอะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอครับ

แต่ผมจะทำหน้าที่เป็นคนข้างกายของคุณฟลุ๊กให้ดีที่สุดครับ
โอ้โห มันเอาแบบ โอ้โห

แบบเนี้ยถ้าไม่ได้มาจากข้างในมันพูดไม่ได้ ยาก

คุณดับเบิ้ลจะพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ฟุกจะตัดสินใจครับ

สำหรับผมผมคิดว่าฟุกน่าจะมีในใจอยู่แล้วครับ
เพราะว่าอย่างตอนผมเดินออกมา

ทั้งสองท่านโปรดรับผ้าเป็นเสร็จด้วย
ถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วนะครับว่าหนุ่มโสดคนไหนที่ใช่
คุณจะเลือกฟังเสียงหัวใจตัวเอง
หรือจะเชื่อดวงชะตาในวันนี้
ขอโทษนะ
เชื่อมต่อไป
จำนวน
อะไรนะ
ขอโทษนะ อุ้ยคืน

อ้าวดับเบิลลงมานี่ลงมานี่

เพราะฉะนั้นคุณฟุกนะครับเลือกดวงสมพงษ์
ก็ จริงๆเห็นตอนแรกก็รู้สึกประทับใจแต่วัน

ก็รู้สึกว่ามันเข้ามันเข้ากับชุดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยก็เลยว่าเอาให้ไว้ดีกว่า
ได้ไม่เป็นไรเรามีเรามีแบบที่ห้าวกว่านี้ก็มี ใช่ เออ จริงเหรอต้องให้ ตลอดแล้วแหละต้องมา เชียงใหม่บ่อยๆด้วยนะ